ร้องได้ให้ล้าน

ใหม่กาแฟเอ็มเพรสโซ่ Double Shot
หอมเข้มเต็มช็อตทุกวัน
ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย
ท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุน สยามใจบุญ ยังเย
เสมอ เอาละครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สอง นะครับนั่งต่อได้เลย จ้ะ
นะครับ ฟังไปแล้วค่ะสำหรับเพลงที่๒
ถือว่าร้องได้คล่องนะดีกว่าเพลงแรกร้องได้ชัดได้มีพลังกว่าเพลงแรกเยอะเลยอาจจะแบบตื่นเต้นน้อยลงไปแล้ว
เพลงแรก พี่บุญช่วย ณตอนนี้เลยคือรายได้เนี่ยมาจาก พี่บุญช่วยทางเดียวเลยไหม ก็ดอกไม้นี่แหละที่ถักในทางเดียวเลยไหม ค่ะ
บางวันก็ได้บ้างบางวันก็ไม่ได้บ้าง

มีลูกชายคนที่สองนั่นแหละ เขาก็ ค่ะ อาศัยเขาได้บ้าง โดยประจำวันแล้วที่บ้าน

อาหารหลักก็คือไข่กับปลาร้าบอง
ซื้อมะเขือซื้อไอ้นั่นอย่างละ

นี่คืออาหารประจำวันของที่บ้านถ้าอย่างมีสตังค์หน่อยกินอะไร
ก๋วยเตี๋ยวนานจะได้กิน
นี่ล่าสุดกินก๋วยเตี๋ยวเมื่อไหร่
พ่อเรากินก๋วยเตี๋ยวเมื่อไหร่ฮะสองวันแล้วเนาะ

ถือเป็นอาหารพิเศษ ก๋วยเตี๋ยว ค่ะลูก
ถ้ายังไม่มีเลยอะ ป้าบุญช่วยไม่มีเลยเนี่ยไม่มีเลย
ลูกชายก็ไม่กล้าไปเอ่ยกับเขาอย่างนี้กินอะไรกัน
ต้มใส่เกลือกินก็มีแต่แต่ก็ไม่บ่อยนานๆครั้ง
จ้ะแต่ก็เคยถึงถึงจุดนั้นอยู่ คุณยายบุญนะคะยายบุญกินอะไรได้ เคย
กินกับมะม่วง ยายไม่ค่อยอดหรอกเพราะข้างบ้านเขาเอากล้วยมาให้บ้างมะม่วงมาให้บ้าง
แกยังเคี้ยวอะไรได้อยู่ไหมฮะ

ก็เพราะยังย่อยปกติขับถ่ายโอเค
ยังได้อยู่ บุญนะ
กว่ายังแข็งแรงนะระบบอะไรต่างยังดีอยู่
สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้คือเงินมูลค่า สองหมื่น บาทไม่รู้ว่าจะได้หรือว่าไม่ได้
แต่อยากให้ได้เพราะว่าฟังจากเรื่องราวแล้วนะคะเหมือนไม่เดือดร้อนอะไรนะ
เล่ามาก็ห่วงแต่แม่ อยากได้วิวแชร์ให้แม่แพมเพิร์ตเท่านี้ก็สุขใจแล้ว
แล้วถ้าเหลือจากการดูแลแม่ด้วยจะเหลือไว้รักษาตัวเองรักษาสามี
ดูแลเรื่องตาที่ป่วยมานานแต่ก็ไม่เคยไปหาหมอ
เพราะกลัวผ่าแล้วไม่มีใครที่จะเป็นหัวได้หัวแรงให้กับครอบครัวได้

มาถึงเพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณบุญช่วย ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

มูลค่าสองหมื่นบาท
คุณบุญช่วยร้อง

ขอบคุณค่ะ
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีค่ะ
องได้ให้ล้าน

กลัวได้ยินคำว่าร้องผิดค่ะ

ด้วยและอีกหมื่นกว่าก็กินไปได้นาน
นานมาก อยาก
อยากจะทำอะไรที่ให้มันงอกเงยก็จะทำขนม

ความหวังผุดขึ้นดุดดอกเห็ดนะมันช่างเบ่งบานจริงนะความสุขนะฮะ
ไม่มีหนี้ซะอย่างเดียวเนี่ยมัน มันทำอะไรได้เยอะ เนี่ยไม่มีหนี้เลย
พี่บุญช่วยขอประกาศอย่างเป็นทางการที่ชื่นใจนะ
ตอนนี้ทำได้แล้วค่ะในเพลงที่สองค่ะ

สองหมื่น สองหมื่นบาทครับ

ของราชินีลูกทุ่งตลอดการคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเอง
ค่ะจริงแล้วอยากให้สู้ไปอีก
แต่วันนี้เวลาหมดแล้วพี่บุญช่วย
กลับไปฝึกร้องเพลง
คราวหน้าได้ตามเป้าเลยถ้าทำได้
ถ้าร้องอีกแค่สองเพลงตัวช่วยเหลืออีกสามตัว

แค่สองครั้งที่ได้เจอกันเท่านั้น
มันไม่มีอะไรง่ายไปกว่านี้แล้วนะครับ
คุณผู้ชมคะรายการเราค่ะ
เยียวยาค่ะแล้วทำให้ความหวังเบ่งบานค่ะ
แต่ว่ารายการต่อไปค่ะหลังจากเรานะคะ

ดำเนินรายการโดยคุณเอชายามิชัย
รายการนี้ก็ทำให้ความหวังเบ่งบานเหมือนกันค่ะ
ตอบถูกต้องสี่ข้อรับเลยค่ะหนึ่งล้านบาท

ก็กลับมาเป็นกำลังใจให้กับคุณบุญช่วยครับ
นักสู้ชีวิตคนนี้ในคราวหน้านะครับ
ซิว่าเธอจะทำสำเร็จไหมนะครับ
เพื่อคุณแม่ที่แม้จะไม่ใช่คุณแม่แท้ของตัวเอง

ก็รักไข้ดุดสายเลือดเดียวกันทีเดียวนะครับ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ทั้งสองวันทั้งสองรายการต่อกันเลยนะครับ

ขอบคุณ
ได้ให้ล้าน ดีใจนะ
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

เพราะว่าอายุจนป่านนี้อย่าว่าแต่สองหมื่นเลยค่ะ
หมื่นนึงก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนได้อะค่ะ
คราวหน้าเดี๋ยวป้ากลับมาสู้อีก

ช่วยเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ

รักมากไหมรักปึ๊ดหัวใจ
แม่รักหนูไหม รักมากก็เปล่า รัก หมดหัวใจเลย เอ้ยหมดหัวใจเลย ดินเจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ใกล้มาก่อน ดินอุ่นร้อนและเย็น